คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่ทางญาติตามหาผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ
ผู้ชายเป็นผู้จัดการฟาร์มหมูและผู้หญิงก็หายไป
คือหายกันไปห้าวันแล้วนะคือไม่มีเขาโครงว่าทั้งสองคนจะหายไปไหน
แล้วก็เขาบอกว่าไปงานเลี้ยงมา แ ต่ปรากฏหายตัวไป ห้า วัน ค่ะ
สุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าเจอแล้วนะครับเจอเป็นศพอยู่ภายในรถ
และรถคันนี้ตกลงไปในสระน้ำของชาวบ้านคุณนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ในสระน้ำพื้นที่บ้านเขาปูนบ้านหนองม่วงที่หมู่สิบสี่ตำบลนนทรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
คือชาวบ้านเนี่ยไปพบร่องรอยของริมสระน้ำว่าเหมือนเป็นรอยรถ
แล้วก็ไปพบรองเท้าผู้หญิงลอยอยู่ในสระน้ำหนึ่งคู่
ตอนแรกนะฮะเจ้าของบ่อเจ้าของสระน้ำเนี่ยก็ไปถามหาคนในชุมชนนะ
มีบ้านไหนมีชุมชนไหนแถวนี้หรือเปล่าที่มีคนหายมีแจ้งศูนย์หายไว้หรือเปล่า
คนในชุมชนตอนแรกบอกไม่มีก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรมากนะครับ
แต่เดินดูรอบบ่อรอบสระปรากฏว่ามันมีรอยเหมือนรถเนี่ยถลายลงไปในสระ
ทีนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ
พบชิ้นส่วนของรถบางส่วนมันตกอยู่บนบกคุณ
และทีนี้ก็เลยต้องทำการอะไรนะเขาคาดการณ์
ว่าน่าจะมีรถตกลงไปในบ่อในสระทีนี้ก็เลยต้องไอ้นี่ฮะ
เอารถมาดึงมาฉุดแล้วก็มีนักประดาน้ำมาลงไปในน้ำคุณ
งมค้นหานะครับ พบจริงๆคุณ รถกระบะสี่ประตูสีดำ นี่ไง โอ้โฮ
ทะเบียนกไก่บใบไม้หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งนครราชศรีมาจมอยู่ในสระน้ำ
เมื่อดึงรถขึ้นมาจากน้ำพบอะไรรู้ไหมคุณ ค่ะ
พบว่าภายในมีศพสองศพ ศพของนายสามารถนะฮะ
นายสามารถเป็นผู้จัดการฟาร์มหมูแห่งหนึ่งและนางสาวทัศนาเจ้าหน้าที่อบตแห่งหนึ่ง
ในอำเภอนาดีนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยคือญาติเนี่ย
ได้มีการประกาศตามหาว่าหายตัวไป ห้า วันคุณ หายตัวไปหลายวันตั้งแต่คืนวันที่ สอง ธันวาคมนะครับ
โดยญาติและเพื่อนของทั้งสองคนยืนยันว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานคาดว่าน่าจะเมาจากการไปร่วมงานเลี้ยง
ขับกลับมาก็เลยเกิดอุบัติเหตุตกสระตกบ่อตรงนี้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพกบินบุรีคาดว่ารถน่าจะเสียหลักตกลงไปในบ่อในสระ
ก่อนจะจมหายไปแล้วก็ไม่มีใครผ่านมาพบนะครับ

จากนั้นส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลกบินบุรี

ก่อนมอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะครับ
คือทางเจ้าของพื้นที่คุณที่มาเห็นร่องรอยของรถเนี่ย

รอบแรกเอกใจแล้วไปถามคนในชุมชนแล้ว

ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยกันงมนะฮะ